จะบอกว่าโควิดเนี่ยที่ผ่านมานะมันก็เป็นวิกฤตที่สร้างโอกาสได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างนักร้องสาวคนนี้ค่ะมีนตาอินทิราบอกเลยว่าช่วงโควิดไม่ได้จับไมค์ไม่เป็นไรนะจ๊ะไปเป็นแม่ค้าออนไลน์
และที่สำคัญบอกเลยว่าถูกจริตกับเธอมากเลยนะคะไปรุ่งเลยจ้ะคุณผู้ชม
น้องมินตาอินทิราค่ะนักร้องลูกทุ่งคนสวยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะของแกมมี่โกเนาะ
ก็เพิ่งจะปล่อยผลงานซิงเกิลล่าสุดออกมาเดี๋ยวมันก็เศร้าเดี๋ยวเฮาก็ลืม
เพลงนี้ดังล้านวิวอะ หรือเปล่าพี่แจ๊คเนาะโอ้น่ารักทีเดียวนะคะ เออยอดวิวเนี่ยทะลุล้านไปแล้วนะจ๊ะ ลูกครึ่ง
เรียกว่ามีผลงานให้แฟนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลย
ส่วนช่วงโควิดที่ผ่านมาน้องมีนตราค่ะผันตัวไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
แล้วก็ติดใจ ขึ้นมา พอเริ่มมีลูกค้ามากขึ้น เรื่อยๆนะตอนนี้ในหัวโอ้โหบอกเลยว่า สวยเห็นไหมล่ะ อืม
โปรเจกต์เพียบเลยจ้าเร็วๆนี้ค่ะเตรียมผุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเป็นของตัวเองด้วย
แจ๊กกะลีนบอกเลยว่าสวยสูสีเลยอะมาเคียงหูเลยอะแบบความสวยอะ
น้องมินตาสวยเขามีความสามารถคือตอนนั้นน่ะเจอเพลงก่อนหน้านี้คือก่อนโควิดปีที่แล้วปีนู้นน่ะ
เออกลับมาก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่ อ่าก็นี่แหละก็น้องสวยแบบนี้น้องก็เลยไม่ต้องจ้างพรีเซนเตอร์ที่ไหนนะจ๊ะ
มีผลิตภัณฑ์ครีมของตัวเองใช่ไหมก็เป็นพรีเซนเตอร์เองไปกันเลยเลยละกันคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องความรักกับนักร้องลูกทุ่งร่วมค่ายค่ะคุณแน็กนรพลนะคะบอกเลยว่า
ต่างไม่มีงานแต่ตอนนี้บอกเลยว่าจับมือกันแน่นเลยค่ะช่วยกันทำมาหากินไปเลยนะคะ

เราก็เป็นกำลังใจให้กันทุกสถานการณ์อยู่แล้วอะไรอย่างนี้

เราเรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าเราจะเดินไปต่อยังไง
เราจะหารายได้จากทางไหนได้บ้าง

เป็นช่วงเวลาที่ได้เห็นใจคนมากกว่าใช่แบบได้
ได้เห็นจิตใจกันว่าเราจะสู้ด้วยกันไหม

สนคติของแต่ละคนเป็นแบบไหน

เชื่อแล้วจ้ะว่าไม่ค่อยมีงานเพราะว่าอะไร

ไม่คือน้องหน้าสดก็สวยคุณผู้ชม

ชิลนั่นแหละนะคะก็น่ารักดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เขาเป็นคนเทอร์เลนส์เป็นคนตัวเล็ก
เนี่ยค่ะแล้วเขาอยู่ด้วยกันบ่อยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปช่วยกันทำมาหากินน่ารัก